กิโลทองสังเวียนแห่งการตัก

วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

เพื่อมาเชียร์พวกเขาเหล่าปอมปอมเชียร์

เดี๋ยวก็รู้นะว่าแสนนี้จะเป็นของใคร

แต่ฉันน่ะสวย คนตามมาเป็นแสน

เงินแสนจะเป็นของใคร

มาก็โอเคนะ ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคฉันมาก แต่งหญิงไปเลยค่ะ ไป แต่งหญิงไปเลยค่ะ พลาดไม่

มกราคม เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่องไทยรัฐทีวีในรายการกิโลทอง